กิจกรรม หก สัปดาห์ประชามติของจังหวัดนครสวรรค์

โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
ก็ใช้กลไกครูนักเรียนประชาสัมพันธ์ชักชวนผู้ปกครอง
ให้ออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติ
ว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์กว่า สองแสนคน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดท่าทองสันคู
ช่วยกันทำป้ายประชาสัมพันธ์
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์

รวมไปถึงเขียนจดหมายถึงผู้ปกครอง
เพื่อเชิญชวนและตรวจสอบความพร้อม

ก่อนออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ

จดหมายเชิญชวนผู้ปกครอง
แม้ว่าขณะนี้เด็กหญิงหนึ่งฤทัย
จะยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้

ในการมีส่วนร่วมลงประชามติครั้งนี้
ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้ช่วย
ประชาสัมพันธ์กับการลงประชามติอะค่ะ
ก็คาดหวังนะคะว่า
ชาวบ้านจะมาลงประชามติกัน
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะ
นายสุทินราศีผู้ปกครองเด็กหญิงหนึ่งฤทัย
เปิดเผยว่าหลังได้รับจดหมาย

เนื่องจากได้รับหนังสือแจ้งให้ไปใช้สิทธิ์

ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะนี้มีความพร้อมและความเข้าใจอย่างเต็มที่
เพราะอยากเห็นบ้านเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลง

ก็เยอะเลยนะผมว่าผมเข้าใจเยอะเลยแหละ ในการในใน
ในหนังสือที่ส่งมานะ

ผมอยากจะได้เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองสักทีเนาะ

ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์
กล่าวว่าการใช้กลไกครูและนักเรียน
ในการรณรงค์ออกเสียงประชามติ
ถือว่ามีผลตอบรับเป็นอย่างดี
วิธีนี้เป็นการสร้างกระแสการตื่นตัวอีกทางหนึ่ง

คาดว่าหากนักเรียนไปเชิญชวนผู้ปกครอง

ว่าชวนผู้ปกครองออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียง
แล้วก็ในวันออกเสียงประชามติเนี่ย
นักเรียนจะพาผู้ปกครอง
ไปออกเสียงที่หน่วยออกเสียง

จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน
มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียง แปดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน

เขตจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า คน
และหน่วยออกเสียง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม หน่วย

ไม่เพียงสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนว่า
ต้องการเห็นประเทศก้าวไปในทิศทางใด
แต่ยังเป็นคำตอบชัดเจนว่า
บ้านเมืองมีความพร้อมหรือยัง
ที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตย

พัชรวรินทร์พัชรปภานันทร์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน